สายตรวจโซเทียลนะคะ เราอยู่กันพร้อมหน้านะคะ น้องเฟื่องคะ
เช้าวันนี้ก็มีอีกหลายคลิปที่จะมาเล่าให้ฟัง ใช่ค่ะ
มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวบนท้องถนนเป็นประจำทุกวัน
แล้วก็มีหลายแง่มุมที่น่าสนใจนะ ถูกค่ะ คลิปวันนี้เนี่ย
ชาวเน็ตเขาก็แห่กันแชร์นะคะบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นจริงหรือ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงเป็นเหตุการณ์ขณะที่รถบรรทุกหกล้อนะคะ
ได้ขับสอยเก๋งแล้วก็ลากไปยาวกว่า สิบ เมตรเลย

โดนแล้วชนแล้วไม่ได้หยุดแต่สังเกตว่า ค่อยๆไถ ค่ะ
พาไปด้วย อยากพาไปด้วย ไปด้วยไปด้วยกัน มาด้วยกันไปด้วยกันนะคะ
คนขับรถใหญ่เขาไม่รู้สึกเลยไม่เห็นเลยหรือยังไง
นั่นน่ะสิก็คือคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะคะ
เป็นนาทีเกิดอุบัติเหตุบนถนนพะหนโยธินขาเข้า
ช่วงก่อนถึงนวรรณครมุ่งหน้ามายังกรุงเทพนะคะ
ลากเอารถเก๋งเนี่ยไปไกลร่วมสิบเมตรนะคะ
คนขับรถเก่งเขาก็โพสต์ข้อความอ้างว่าระหว่างที่ถูกลากออกไปจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
คนขับดูเหมือนว่าจะยังไม่รู้ตัวจนต้องบีบแตรให้สัญญาณ

คือหยุดเนี่ยจังหวะที่หยุดคือรถคันนี้บีบแตรแล้ว
ปีน ปีนเฮ้ยเห็นเห็นฉันหน่อยเห็นฉันหน่อย นะคะอืม อืม
หลังจากได้ชมคลิปนี้ค่ะผู้คนในโลกออนไลน์ก็แสดงความคิดเห็น
คาดว่าน่าจะเกิดจากจุดอับสายตาของคนขับรถบรรทุกค่ะ
เนื่องจากรถคันเกิดเหตุมีกระจกมองข้างเพียงสองมุมมอง
ก็คือบริเวณหน้ารถแล้วก็มุมมองทางด้านหลังซ้าย
อาจจะทำให้ไม่เห็นบริเวณกันชนด้านหน้าซ้าย
ยังไงก็ตามนะคะผู้ที่ได้ชมคลิปนี้เขาชื่นชม
เพราะว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยคนขับรถบรรทุกเขาลงมาจากรถ
แล้วก็ยกมือไหว้คู่กรณีบอกขอโทษ ครับอืม
เนื่องจากว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่ว่าออกมาแบบเออสำนึกแบบเหมือนเห็นรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบนะคะ
เขาบอกว่ามันจะมีจุดอับหลายมุม
สำหรับคนขับรถในลักษณะรถใหญ่รถบรรทุกเนี่ย
จะต้องระวังเป็นจุดอับที่ยังไงก็มองไม่เห็น
ถ้ารถมาจังหวะตรงนี้จะมองไม่เห็นแน่
แต่จริงมุมแบบนี้รถเก่งธรรมดาก็อับเหมือนกัน

คุณเคยสอยแบบนั้นเหรอ ไม่เคยสอยค่ะแต่ว่า
เคยขับรถอยู่แล้วมีรถแท็กซี่สีเหลืองคุณคือสีเหลืองสดใสมาก

โชคดีคือวันนั้นไม่ได้ไปคนเดียวไปกับคุณเชอรี่
กำลังจะเปลี่ยนเลนเหมือนกันคือมองกระจกข้างแล้วนะ
มันไม่เห็นจริงเพราะมันอยู่ในจุดที่กระจกข้างมองไม่เห็น
แล้วก็อยู่ในจุดที่หันซ้ายไปมองกระจกฝั่งที่นั่งคนขับ

คุณเชอรี่บอกว่ามิ้นรถแท็กซี่

ก็ค่อยเห็นรถแท็กซี่สีเหลืองเลื่อนขึ้นมาข้างหน้า
แต่ยังไม่ชนใช่ไหมคะ ไม่ชนไม่ชนยังไม่ชน
แต่ว่าคือด้วยความที่พอเปลี่ยนเลนไม่ได้ใช้ความเร็วอยู่แล้วไงคะ
แต่ว่าคือมันเป็นจุดอับจริงที่อันนี้ต้องระมัดระวัง
เพราะบางทีเราเช็คแล้วแต่มันไม่เห็นจริง
ขนาดรถแต่ละขนาดจะมีจุดอับที่ต่างกัน
พอไปรถใหญ่สิบล้อรถบรรทุกแบบนี้
เขาก็จะมีจุดอับของเขาบางมุมที่ต้องระวัง
ใช่ ค่ะ แต่ว่าก็เป็นอุบัติเหตุที่สุดท้ายแล้ว นะคะ